เรื่องกระสือในพื้นที่จังหวัดลบบุรีเนี่ยนะฮะโอ้โหตอนนี้คือมันเป็น
มันยังไม่จบนะคือเป็นเรื่องเป็นราวเป็นมหากราบ
ตำรวจเขาก็สั่งนะให้ลงไปตรวจสอบเพราะว่าเรื่องความเชื่อก็ส่วนหนึ่งนะฮะ
แต่เขากลัวเรื่องมิจฉาชีพมากกว่าเห็นบอกว่ามีประเด็นใช่ไหม
เจ้าของรีสอร์ทที่แก่งคอยที่สระบุรีเนี่ยนะครับประกาศให้รางวัลนำจับกระสือ
นำจับกระสือ ค่ะ พร้อมไส้ด้วย พร้อมไส้ นะครับ เป็นเงินสดหนึ่งล้านบาท
หากถ่ายรูปได้ชัดจะได้เงินหนึ่งหมื่นบาทนะฮะ ค่าหัวขึ้น
เมื่อวานแสนนึงวันนี้ขึ้นเป็นหนึ่งล้าน หนึ่งล้านแล้วค่ะอ๋อขึ้นเป็นล้านแล้ว
ครับเนี่ยเมื่อคืนที่ผ่านมาครับกลุ่มล่ากระสือครับมาจากหลายพื้นที่นะฮะ
ไปที่อำเภอท่าวุ้งที่ลบบุรีครับเนี่ยหวังเงินรางวัลค่าหัวนะครับ
ไม่ใช่หัวธรรมดาพร้อมกับไส้ ครับ ต้องมาพร้อมไส้นะครับ
หนึ่งล้านบาทนะครับคุณผู้ชมแต่ว่าทีนี้อะไอ้
เรื่องของความเชื่อนี้ว่ากันไปนะแต่ว่าเรื่องที่เป็นประเด็นเนี่ย
ก็คือว่าตำรวจครับทางผู้การลบบุรีนะฮะสั่งการให้ตำรวจครับ
ที่รับผิดชอบไปลงพื้นที่ตรวจสอบข้อเท็จจริงครับเนี่ยหาตัวคนร้าย
เขาบอกว่าหลังเมื่อวานนี้นายอำเภอเมืองลบบุรีออกมา
บอกว่ามีคนเก็บหน้ากากผีนะครับแล้วก็เชื่อว่าผีกระสือที่ลุงวิเชียนเห็นเนี่ยนะครับ
น่าจะเป็นคนร้ายฉวยโอกาสใส่หน้ากากแล้วก็เข้าไปขโมยไก่ชน
ที่ทางคุณลุงวิเชียนเลี้ยงเอาไว้จากการพูดคุยกับชาวบ้านหลายคน
ก็พบว่านะครับเขาก็หลายความเห็นนะคุณผู้ชมครับ
หลายคนบอกว่าไม่เชื่อข่าวลือเรื่องเจอกระสือว่ามีจริง
ตั้งแต่เกิดมาก็ไม่เคยเห็นแต่ก็ไม่ได้ลบหลู่ความเชื่อใครครับ
และผมคิดว่าเรื่องนี้นะครับมันเป็นเรื่องที่ว่าแบบ
แล้วประชาชนเนี่ยเขาก็ยังไม่มั่นใจ เพราะว่าเขาไม่เคยเจอ
ไม่เคยเห็นนะแต่ถ้าพูดถึงว่าถ้ามันมีอะ
มันจะต้องเป็นข่าวโด่งดังยิ่งกว่านี้ แล้วก็จับตัวได้แล้วรู้ตัวใครเป็น
อันนี้มันไม่ใช่อะมันเพียงแต่อุทาหรณ์ขึ้นมาว่าคนเห็นคนรู้คนอะไรอย่างเงี้ย
แต่ผมคิดว่าคงเป็นไปไม่ได้ แต่ที่อื่นผมไม่รู้นะ
แต่ที่นี่ไม่มี ก้าวที่นี่เขาก็เฉยๆกัน พอพูดถึงกระสือเขาก็เฉยกันแล้ว ไอ้เราไปนั่นมากเดี๋ยวก็หาว่าเอ้ยมันเป็นเรื่องสิ่ง นั่นก็ไม่มีใครเชื่อกัน เนี่ยครับคุณผู้ชมฮะเนี่ยอำเภอท่าวุ้งลพบุรีนะนะครับแล้วก็เนี่ยในในอำเภอเมืองด้วยเนี่ยนะครับกลาย
เป็นหนึ่งพื้นที่หนึ่งซอฟต์พาวเวอร์ไปแล้วนะตอนนี้ทางกระสือนะครับคือตำรวจก็ฝากเตือนประชาชนนะฮะอย่าตื่นตระหนกกับข่าวที่ปรากฏนะครับเฝ้าระวังทรัพย์สินมีค่าเครื่องมือการเกษตรอันเนี้ยเขากลัวว่าคนร้ายใช้วิธีนี้นะนะครับมาแกล้งทำเป็นผีอะไรต่างๆแล้วก็ขโมย
กลัวแล้วหลบอยู่แล้วก็มาขโมยทรัพย์สินเขากลัวประเด็นนี้เพราะมันมีเรื่องของของหายด้วยใช่ไหมคะ
แต่ว่านอกจากแจ้งเตือนชาวบ้านเนี่ยนะครับมีการจัดกำลังด้วยนะ

ตรวจอะไรคะ ตรวจแบบว่ากลัวว่าเดี๋ยวจะมีมิจฉาชีพอะไรอย่างนี้
ไม่ใช่ตัวกระสือเพื่อความอุ่นใจของชาวบ้านในพื้นที่

บุรีเขาให้อะไรล้านหนึ่ง นะครับ หนึ่งล้าน ถ่ายรูปชัดๆได้หนึ่งถ้าถ้าเป็นรูปถ่ายเนี่ยได้หนึ่งหมื่นขอรูปชัด
แต่ถ้ามาเป็นตัวตัวมีไส้ได้ล้านหนึ่ง

แล้วก็นอกจากนี้ครับยังมีชาวบ้านนะครับ

คือเขาก็พูดถึงเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยนะฮะ
ชาวบ้านบางคนเขาก็เชื่อว่าโอเคกระสือมีจริงนะครับ
บอกว่าจะออกตามล่าบางคนก็เชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งนะครับ
แต่ว่าการพบหน้ากากมองว่าเป็นการสร้างกระแสด้วยนะ
เจตนากลบเรื่องกระสือออกอารวาสด้วยฮะ
เดี๋ยวลองไปฟังเสียงทางประชาชนที่เขาอาศัยอยู่ในพื้นที่หน่อยครับ
มาร้อยกว่าคันน่ะเมื่อคืนเนี้ยทั้งมอเตอร์ไซค์ทั้งรถใหญ่ ในส่วนตัวเราเชื่อว่ามี ผมก็เชื่อว่ามี

เขาเขาต้องต้องเหมือนคนเยอะเขาคงหลบอะนะ
คุณผู้ชมครับเรื่องเนี่ยมันซับซ้อนมากขึ้นไปอีกนะครับ

มีคนแถวหมู่บ้านเนี่ยนะฮะเสียชีวิตติดกันสามคนนะฮะ
ที่สองนั้นเป็นมรรคทายกของวัดนะฮะ
ศพสุดท้ายเป็นคนสูงอายุ
ชาวบ้านในพื้นที่บอกว่าผู้เสียชีวิตที่เป็นมรรคทายกและคนแก่ครับ
มีบ้านอยู่ใกล้กับคนที่เจอกระสือเป็นคนแรก
โดยบอกว่าเฮ้ยการเสียชีวิตของคนสามคนต่อเนื่องกันนั้น
มันไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนนะครับ
ตั้งศพรดน้ำศพเมื่อวานพร้อมกันนะคนหมู่เดียวกัน บ้านหมู่เดียวกันบ้านตรงข้ามคลองกันไอ้กระสือเนี่ย ถ้าบรรพบุรุษที่เขาพูดกันมาก่อนนะมันก็จริง และไฟที่มันเห็นที่เขาเห็นกันเนี่ยปัจจุบันสีแดงสีเหลืองจริงๆอะกระสือเนี่ยมันจะต้องสีเข้ม
ไฟจะต้องสีเขียวเข้มไอ้สีแดงอย่างนี้ผมไม่ผมไม่เชื่อแล้วว่าเป็นกระสือ
คุณผู้ชมครับก็อันนี้แล้วแต่ความเชื่อนะครับ
ใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็นะครับอันนี้อย่างที่บอกสุดแท้แต่
ใช่คือเสียงก็มีสองเสียงเสียงแตกนะคะทั้งเชื่อและไม่เชื่อ
แต่คนที่เขาเชื่อเนี่ยเขาก็เชื่อเพราะว่าเขาบอกว่าอย่างวันนี้
รายการของพี่อุ๋ยเนี่ยก็คุยกันเรื่องนี้เราตั้งโต๊ะคุยกันเลยนะคะ
ว่าประสบการณ์ของแต่ละคนและความเชื่อของแต่ละคนเป็นยังไง
อย่างลุงวิเชียนลุงวิเชียนนี่คือคือจะว่าว่าเป็นต้นเรื่องก็ไม่ผิดนะ
เพราะว่าเป็นคนที่มั่นใจมากว่าเขาเจอ
แล้ววันนี้ก็มายืนยันกับรายการเปิดปากกับภาคภูมิกับพี่อุ๋ยเนี่ยบอกว่า
สิ่งที่เขาเห็นเนี่ยมันเหมือนกับคนแก่ใบหน้าเป็นใบหน้าคนแก่แล้วแยกเขี้ยวใส่
แล้วมันไม่ได้เหมือนหน้ากากผีที่เรานำเสนอนะเขาบอกมันคนละหน้ากัน
วิเชียนยืนยันเลยแล้วเขาก็เลยลองเอาซากซากเป็ดไปแขวนล่อ
ปรากฏมาอีกลุงวิชัยบอกเจออีกแต่เห็นเป็นดวงไฟลอยเข้ามา
แล้วก็คาบซากเป็ดหายไปเขาวิ่งตามไปนะแต่ว่ามันไม่ทันค่ะ ครับ
เห็นแยกเขี้ยวเนี่ยคือเป็นหน้าคนธรรมดาหน้าคนหน้าคน
ไม่ได้ว่าหน้าแบบฟอนเฟะไม่ใช่เหมือนอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ใช่แบบนี้หรอกเหมือนเราคนเราธรรมดา
หน้าปกติ เป็นอะไรผู้หญิง หน้าปกติ ผู้หญิง
แก่ ก็แก่ประมาณหกสิบหน้าย่นๆอย่างนี้นะเหมือนน้อยหน่อย

ไม่มีไม่มีเขี้ยวลองเอาเป็ดแต่ตายอะเอาเป็ด ที่ตายอะ

เอาคาบไปเลยนะไปกวดมันเข้า
มันก็แวบเดียวก็ไปเลยไปตกตรงบ้านยิงเนี่ย
อันนี้ก็ลุงวิเชียนนะคะส่วนท่านนี้คือพี่มะปราง
เขาบอกว่า คนนี้เป็นคน ที่ถ่ายภาพกระสือได้นะคะ ต่อจากลุงเชียนวันหนึ่ง

ต่ำลงต่ำลงจนกระทั่งเห็นหน้า
ว่าที่มาพร้อมกับดวงไฟ
มันเป็นใบหน้าคนแก่มีไส้ห้อย
มีไฟกระพริบก็หยิบมือถือขึ้นมาถ่าย

หลังจากนั้นมันก็ค่อยลอยหายไปหายไป

เขาเชื่อว่ากระสือมันมีจริง
แล้วมันไม่ใช่หน้ากากมันไม่ใช่คนสวมหน้ากากม
ก็มีไฟลอยมาสูงก่อน
แล้วพอหนูมองไปเรื่อยเขาก็ลอยเข้ามาใกล้
ต่ำต่ำลงมาเข้ามาใกล้หนู
แล้วพอทีนี้หนูก็หันไปมองเต็มเลย

ผมปะบ่าสีขาวดำหน้าคนแก่
แล้วก็เห็นเป็นพวงไส้กระพริบกระพริบอยู่เป็นสีแดง
อยู่กับแฟนสองคนเหรอ แต่สามทุ่มยังออกไปไถนาอยู่ อ่า ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ แล้วก็พอหนูมองไปเรื่อยๆหนูก็จับโทรศัพท์มาถ่าย
เขาก็ค่อยลาบไปกับน้ำต่ำลงไปในโพงหญ้า
เขาหันมามองเราไหม หันค่ะเป็นหน้าคนแก่
คุณผู้ชมครับเรื่องที่ไปตามล่าตามจับกระสือ
ที่บอกว่ามีรางวัลนำจับใช่ไหมค่าหัวค่าไส้
ล่าสุดเนี่ยนะครับ ทางเจ้าของรีสอร์ทครับ
ที่บอกว่าให้รางวัลหนึ่งล้านบาทเนี่ยตอนนี้มีการยกเลิกแล้วนะ
เนื่องจากว่ามีคนมีผู้ใหญ่โทรศัพท์มาขอร้องให้ยกเลิก
เพราะว่าคนพอได้ข่าวก็เข้าไปในพื้นที่เป็นจำนวนมาก
มีวัยรุ่นไปขี่มอเตอร์ไซค์ส่งเสียงดังยามค่ำคืนนะครับ
คนแถวนั้นก็ไม่ได้หลับไม่ได้นอนนะครับ
เพราะฉะนั้นก็ยกเลิกไปก่อนเงินรางวัลหนึ่งล้าน
โอ้โหไปล่ากระสือไปดูกระสือกันอย่างนี้เหรอคะ?
ครับนะครับก็แยกย้ายกันก่อนช่วงนี้
เดี๋ยวคนแถวนั้นเขาไม่ได้หลับได้นอนกันนะครับ